คุณผู้ชมถ้าเกิดว่างวดนี้ออกมา
แล้วเราถูกรางวัลจะเอาเงินไปทำอะไรดีคะ
เกิดสมมุติว่าถูก สิบสอง ล้าน
บางคนบอกจะเอาไปใช้หนี้ใช้สินเอาไปทำบุญ
แต่มาดูคนคนนี้ถูกสิบสองล้าน
แทนที่จะเอาเงินไปใช้ในเรื่องดี
กลับไปซื้อยาบ้าแล้วก็เอาไปแจกเพื่อน

นี่คือที่สมุทรสาครนะคะตำรวจสพบ้านแพ้ว
ก็คุมตัวผู้ชายที่มีผ้าสีชมพูคุม
นายยุทธ์วงถนอมอายุ สามสิบเก้า ปี
ไปจับได้ที่บ้านที่อำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครนี่แหละ

แล้วก็ไปค้นหลังบ้านไปค้นคน
ต้นมะม่วงเจอถุงพลาสติกฝังดินอยู่
แล้วในนั้นมียาบ้าใส่ในหลอดพลาสติก
แล้วก็หุ้มด้วยดินน้ำมันมีอยู่สามสิบเอ็ดเมตรค่ะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปตรวจบ้านนายยุทธอีกครั้งหนึ่งวันนี้ด้วยนะคะ
ว่าจะมียาเสพติดซุกซ่อนเพิ่มเติมไหม
ซึ่งเขาก็ให้การนะคะบอกว่าผมมีอาชีพเก็บผักขาย
แล้วชีวิตพลิกผลันเพราะว่าผมเป็นเศรษฐีในพริบตาเลย
ถูกงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สิบสอง ล้านบาท
พอได้เงินมาปั๊บเนี่ยก็ไปซื้อที่สี่ไร่
เอาเจ็ดล้านไปปลูกบ้านสามล้านห้าแสนบาท
ทีนี้ก็มีเพื่อนพ้องผมญาติเยอะไปทันทีมาหาผม
แล้วตัวผมเสพยาเป็นประจำ
ผมก็เลยไปซื้อยาบ้ามาแล้วก็แบ่งให้กับเพื่อนเอาไว้เสพกัน
ทีนี้เจ้าหน้าที่รู้ไงว่าบ้านตรงนี้เป็นแหล่งจำหน่ายยาเสพติด
ก็เลยไปคุมตัวแน่นอนค่ะแจ้งข้อหานะคะ
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วเดี๋ยวจะขยายผลต่อว่ามีใครร่วมขบวนการบ้าง
แล้วต้องตรวจสอบด้วยนะว่าไอ้ตังค์ที่ได้มาทั้งหมด
มันมาจากการขายยาเสพติดหรือเปล่า